นะคะจากสาวเก่งค่ะมาที่คู่รักคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
พี่จิ๊บวัสสุค่ะแล้วก็จ๊ะจ๋าพิมรัตานั่นเอง
บอกเลยว่าสงการปีนี้หลายคนอยากรู้ไปไหนกันจ้าคู่นี้
แต่สองคนแบบนี้บอกว่าไม่มีแพลนเลยจ้ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยจ้าไม่รู้จะคิดไปไหนเออนะคะ
ดีใจที่ปีนี้นะคะเทศกาลสงการเนี่ยมันกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการพักผ่อนค่ะก็เล็งเอาไว้ว่าจะไปเขาใหญ่
กับสองครอบครัวนะคะน่าจะเป็นช่วงหลังสงการไปแล้ว
พี่จิ๊บเขามีเบ้ามีบ้านอยู่ที่เขาใหญ่อะเนาะ
พูดถึงเรื่องความหวานค่ะคู่นี้เนี่ยก็ไม่แผ่วเหมือนกันคุณผู้ชม
ขยันเติมความน่ารักให้กันแบบล้นไปเลย
แล้วก็อย่างเรื่องสายเปย์เนี่ยพี่จิ๊บบอกเลยว่าเขาไปสุดอยู่แล้วนะ
นอกจากจะเป็นผู้ให้เปย์ภรรยาอย่างเต็มที่แล้ว
ยังเป็นผู้ให้กับบุคคลอื่นด้วย
ด้วยการบริจาคร่างกายค่ะ
ปรบมือเลยค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
พี่จิ๊บเนี่ยบอกว่าเป็นความตั้งใจที่ทำนะคะ
พอหลังจากวันเกิดอายุครบ ห้าสิบห้า ปี
ก็คุยกับจ๊ะจ๋าว่าตัวเองมีความตั้งใจแบบนี้แหละ
จะบริจาคร่างกายของตัวเอง
ซึ่งทางฝ่ายหญิงค่ะเมื่อฟังเหตุผลก็เข้าใจ
และที่สำคัญฝ่ายหญิงทราบซึ้งไปกับความคิดของคนรักด้วยนะคะ
บอกเลยงานนี้จ๊ะจ๋ากลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริง

เขายินดีและเขาดีใจมากเขาน้ำตาซึมเลยนะครับ
คุณจ้าจ๋านี่จริงๆไปบริจาคอวัยวะก่อนผมอีกนะครับ
แต่ของเขาเนี่ยเป็นยังเป็นส่วนของผมนี่ให้ทั้งตัวเลย
ผมก็จับมือคุณจ้าจ๋าแล้วก็บอกว่า
จ๋าโอเคต่อไปนี้ใช้ทุกวันที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดแล้วนะ
เพราะว่าแล้ววันที่พี่ไปไม่ต้องห่วงนะ
อะไรจะอยู่ในในโรงในโกรธก็ให้มันเป็นพิธีกรรมพิธีการไป
ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะแต่ร่างกายเนี่ยจะขอมา ให้กับคนรุ่นหลังแล้วครับ
โอ้โห มีการคุยกันรู้เรื่องนะคะ ระหว่างภรรยาแล้วก็สามีนะคะ

ความคิดของคุณสามีเนี่ยเขาดีขนาดนี้
ใช่ค่ะแต่วันนั้นเราไปงานเดียวกันกับพี่จิ๊บ
เมาส์กันมันเลยนะเรื่องที่ดงที่ดินที่เขาใหญ่อุ้ยเมาส์เพลิน

เดี๋ยวรอหน้าหนาวนิดนึงเผื่อไปแวะเซฮัลโหลกัน

อิ่มจังตังอยู่ครบติดไปนะฮะ